ข่าวแรกมาดูที่เรื่องของคดีฆ่าเสือดำกันก่อน
หลายคนยังคงติดตามกันอยู่ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรครับ
ว่าทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธ
คนขับรถบอกว่าพูดเล่น

คุณผู้ชมตัดสินจริงว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะกับคลิปเสียงที่ได้ฟังกันไป
แต่ว่าตำรวจเขามั่นใจนะว่าหลักฐานมีเยอะเอาผิดได้แน่นอนนะฮะ

นายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมด้วยนายยงโดดเคลือ
ก็เป็นคนขับรถที่พาเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนเนี่ย
เดินทางมากับทนายความนะฮะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปป
คือการมาครั้งนี้มาก่อนเวลานะ๑ชั่วโมงเลย

แต่ว่าเก็บได้แค่ภาพตอนที่เดินเข้ามา
ขณะที่ทางด้านของตำรวจนะฮะพลตำรวจเอก
ศรีวรารังสิพรามนากุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พร้อมเปิดเผยหลังการสอบปากคำบอกว่า
นายเปรมชัยและคนขับรถทั้งสองคนให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์

แต่ก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยครับ
แล้วก็บอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหานี้มาจากการพบพฤติกรรมร่วมกันกระทำความผิด

ส่วนผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ล่าสุดอายการร้องขอเพิ่มเติมนั้นก็ยังต้องรอผลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
โดยจะเร่งให้เสร็จในสัปดาห์นี้เพื่อส่งอัยการพิจารณานะครับ แจ้งเพิ่มว่าร่วมกันแค่นั้นแจ้งข้อเท็จจริงแจ้ง
พฤติการแห่งคดีให้เขาทราบนะฮะ อ๋อเป็นการแจ้งพฤติการเท่านั้น ครับครับก็เพิ่มคำว่าร่วมกันขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ปฏิเสธทั้งคู่เลยไหม ปฏิเสธฮะ ส่วนส่วนคุณยงนี่ปฏิเสธให้การชั้นศาลผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์น่ะ เรายังได้ไม่ครบนะฮะ
วันนั้นที่ผมไปที่ทองผาภูมิก็กราบเรียนท่านแล้ว
ถ้าอนุมัติให้ส่งไหมท่านก็บอกส่งได้เราก็ส่งนะฮะ
ขณะนี้เราก็เร่งรัดผลทางนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยาน
เพื่อจะส่งให้พนักงานอัยการต่อไปฮะ
ยังไม่ได้ครับเมื่อวานผมไปรอจนถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ได้

รวมวันนี้อีกหนึ่งข้อหาคือร่วมกัน

อันนี้อีกหนึ่งข้อหารวมเป็นทั้งสิ้นก็คือสิบสามข้อหานะคะ
ก่อนหน้านี้คือคดีติดสินบนเจ้าพนักงานคนละคดีกันนั้นนะคะ
ส่วนพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการป้องกันปราบราม
ทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือว่าผู้การปปบอกแบบนี้บอกว่า
ได้มีการแจ้งข้อหากับนายเปรมชัยแล้วก็นายยงคนขับรถของนายเปรมชัย
ซึ่งหลังจากแจ้งข้อหาแล้วก็สอบปากคำไปแล้ว

เนื่องจากว่านายเปรมชัยแล้วก็นายยงเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
ไม่มีพฤติกรรมพฤติการที่จะหลบหนี
ซึ่งการดำเนินคดีนี้เจ้าหน้าที่มั่นใจเลยนะคะ
บอกว่าพยานหลักฐานแล้วก็คลิปเสียงที่มีอยู่เนี่ย
น่าจะสามารถเอาผิดกับทั้งคู่ได้
ยืนยันบอกว่าจะสามารถสรุปสำนวนได้ภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
โดยหลักก็เป็นคำพูดของพยานนะแต่บังเอิญเขามีการอัดเสียง
มามอบให้ด้วยวันนั้นที่คุณวิเชียรเอามาให้
เราก็ส่งไปตรวจที่พศว่ามันมีการตัดต่ออะไรอย่างไรไหม
แต่ส่วนรายละเอียดในเรื่องการพูดคุยเนี่ยคุณวิเชียรก็ถอดมาให้แล้ว
เราก็ ใช้ตรงนั้นเป็นหลักมีน้ำหนักนะ
เราสอบสวนเราดูแล้วมัน เป็นไปตามที่ เราต้องการสอบสวนเพิ่มเติม
ในการที่เราจะเอามาพิจารณาคดีสั่งครับ

หลังจากที่ทั้งสองคนรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จสิ้นแล้ว
นายยงโดดเคลือถามว่าคลิปเสียงที่มีการสนทนากับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เนี่ยที่เรื่องของการติดสินบนเนี่ยใช่ไหมใช่คุณพูดใช่ไหม
นายยงบอกว่าแหมก็เป็นการพูดล้อเล่น

พูดไปเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรไปฟังเสียงของนาย
ยงคนขับรถของนายเปรมชัยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ยืนยันไหมครับว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมานี่เป็นเสียงของตัวเองครับ

มีอะไรที่ไม่ที่ที่ไม่ตรงบ้างไหมคะ คือ
คล้ายๆที่บอกว่าคลิปเสียงคล้ายๆนี่คือคล้ายๆยังไงครับ

ยอมรับไหมครับว่าเป็นคลิปเป็นเป็นเสียงตัวเองที่พยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่

ครับคุยเล่นครับ คุยเล่น เหรอครับ คุยเล่นครับเป็นการคุยเล่นเหรอคะ

คุณผู้ชมฟังจากที่นักข่าวถามเขาก็พูดขัดแย้งในตัวนะ

คำว่าคล้ายคือต้องไม่ใช่แต่คล้ายเสียงตัวเอง
แต่พอตอนหลังของการถามของนักข่าวคุยเล่นครับคุยเล่น
ก็คือยังแบ่งรับแบ่งสู้นั่นแหละ

นี่คือที่นักข่าวเขาถามหลังจากที่ให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
แล้วก็บอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
สำหรับนายเปรมชัยเนี่ยเคยถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
สินบนเจ้าพนักงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็รับประกันตัวออกไปในชั้นศาล
ต่อมาพนักงานสอบสวนปปก็เชิญนายวิเชียนชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียน
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ก่อนจะพิจารณาแจ้งข้อหาในเปรมชัยเพิ่มก็คือร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
คือเติมคำว่าร่วมกันร่วมเข้าไปคือสองคนนะครับ
ร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานเพิ่มเติม
กับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนคือนายยงโดดเคลือ
ตอนแรกโดนแค่นายเปรมชัยคราวนี้คนขับรถมาอีกคนหนึ่ง

เนื่องจากว่าพบพนักงานพบหลักฐานที่นายยงเนี่ย
คุยกันกับเจ้าหน้าที่เป็นคลิปเสียงระหว่างที่ถูกควบคุม
กรณีเข้าไปในพื้นที่ป่าไปล่าสัตว์ป่าก็เป็นการพูดชักจูงให้คล้อยตาม
เพื่อเป็นการแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรายังคงตามกันอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องตามต่อกันยาวเลยนะคะ
โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยอัยการก็มีการตีบางประเด็นกลับไปที่ชั้นพนักงานสอบสวน
เพื่อให้มีการพิจารณาแล้วก็มีการตรวจสอบกันใหม่เนี่ยนะคะ

เพราะว่าจะทำให้สำนวนรัดกลุ่มไปที่ศาลสำนวนจะได้ไม่อ่อน
แต่ว่ามองอีกแง่หนึ่งคดีนี้ติดตามกันยาวนะคะ
เสือดำตายไปเกิดใหม่แล้วคดีจะจบหรือเปล่าก็ไม่รู้